ผ่านมานะครับคุณผู้ชมหลายหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพยายามที่จะทวงคืนผืนป่ากลับคืน ไปให้กับจังหวัดน่าน ค่ะ
แต่ก็ติดปัญหาอยู่เหมือนกันว่าอาจจะมีอุปสรรคมีข้อจำกัด อย่างไรก็ตามครับ ความพยายามไม่ได้ลดละนะครับ
เราไปติดตามความคืบหน้าการพลิกฟื้นคืนผืนป่าให้กับจังหวัดน่านกับรายงานโดยคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
เกือบ สิบห้า ปีแล้วที่ผืนป่าอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน ถูกบุกรุกทำลาย เพื่อทำพื้นที่การเกษตรมาอย่างต่อเนื่อง
และปัญหาเริ่มรุนแรงมากขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้วันนี้ไม่หลงเหลือสภาพผืนป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์
จากพื้นที่ป่าที่เคยมีมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ไร่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไร่ และหลายจุดกลายเป็นภูเขาหัวโล้น
ปัญหาภูเขาหัวโล้นเนี่ย มันเพิ่งจะมารุนแรง ที่คนได้พูดถึงเมื่อสักปี สองพันห้า

ขยับบุกเข้ามาค่อนข้างจะรุนแรง รุนแรงปุ๊บเนี่ยมันก็มันก็ถูกขยายพื้นที่ไป ก็ดอยแต่ละลูกก็
กลับกลายเปลี่ยนจากดอยที่มีต้นไม้ก็กลายเป็น

พยายามจะคืนพื้นที่สีเขียวให้ผืนป่า

แต่ความพยายามหลายครั้งกลับล้มเหลว
เพราะคนปลูกไม่เข้าใจธรรมชาติของป่า
เพราะว่าหนึ่งเนี่ย คน คนไม่รู้จักพื้นที่
สอง คนไม่เข้าใจ พื้นที่
สาม คนไม่รู้จักพืชที่จะนำมาปลูก

แล้วก็สี่เนี่ย เวลาปลูกเนี่ยมันก็ไม่ไม่ตรงตาม
ฤดูกาลที่ต้นไม้จะลงหลักปักฐาน

และอีกประการหนึ่งพระอาจารย์คิดว่า

มันไม่ถาวรมันไม่ยั่งยืน
อีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้การปลูกป่า

ก็เฉลี่ยปีละ สี่พันสองร้อย ไร่

อย่างต้นประดู่ต้นนี้ที่ปลูกมาพร้อมๆกันหลายต้น
เป็นเวลา สองถึงสาม ปีแล้วก็รอดเพียงต้นเดียวเท่านั้น
เนื่องจากปัจจัยสำคัญก็คือการบุกรุกพื้นที่ป่า
และต้นประดู่หลายๆต้นกลับตายลง
และนี่คือเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ในการปลูกป่าล้มเหลวครับ
ปลูกป่าทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จึงต้องหันกลับมาทบทวนแนวทางคืนผืนป่าให้เขียวขจีใหม่อีกครั้ง
โดยมีแนวคิดจะน้อมนำแนวพระราชดำริ
ที่ปล่อยให้ป่าฟื้นคืนตัวเอง
คู่ขนานไปกับการปลูกป่าในใจคน

และจัดสรรพื้นที่ให้ทำการเกษตรที่ชัดเจน
เพื่อให้คนและป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน